อย่างนี้คุณผู้ชมไปช่วยเต่าบ้างไหม
เต่าตัวนี้น่าเห็นใจมากเลยมันถูกปลิงรุมดูดเลือดค่ะ
น่าสงสาร
ช่วยด้วยช่วยด้วยปลิงปลิงรุมกินเต่าอะ

ดูปลิงค่ะคุณผู้ชม
มันมันกำลังดูดเลือดเต่าอะ
ใช่ไงทีนี้ชาวนาเขาเห็นอุ้ยสงสารมันนะคะ
ชาวนาไม่ต้องช่วยงูเห่าแล้วนะช่วยเต่าก่อนแล้วกัน
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาก็อุ้มมันขึ้นมานะ
แล้วก็มาให้เพื่อนพี่ชาวนาชาวสวนมาช่วยกันดูแล้วก็เซฟหน่อยสิ
เซฟลุงเต่าหน่อยเออคุณผู้ชมค่ะทีนี้ยังไงต่อคะ
ก็มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะหยิบกล้องมาถ่ายก่อนเลย

ถ่ายเหตุการณ์ที่ช่วยช่วยเต่าตัวนี้ให้ปลอดภัย ช่วย

มาดูดดูดมือพี่เขาเองค่ะ
เอาเซฟเต่าแล้วยังไงต่อ

เพราะว่าเต่าเนี่ยนะมันรอดก็จริง

ปริงก็ถูกนำไปปล่อยในธรรมชาติ

แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็คือธรรมชาตินั่นแหละนะ
ทุกตัวมันก็ต้องดำรงชีวิตอยู่

ปลิงอะเหมือนคุณเลย
เหมือนผมเหรอ คุณชอบดูดนะ

บางทีนะชอบดูดคงหมายถึงดูดกาแฟอะไรอย่างนี้แหละ

ให้ต่อไหมดูดเลือดดูดเนื้อ
เอาอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเอามาให้ดูนะ